รถกระบะกับรถไฟเกิดอุบัติเหตุชนกัน

เพราะว่ามันไม่มีที่กั้นแล้วตรงนั้นมันเป็นเนินสูงด้วย
ท้ายที่สุดมีผู้เสียชีวิตสองคนนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บริเวณจุดตัดข้ามทางรถไฟ
ถนนราชวิถีบริเวณโค้งนามอนไปยังหมู่บ้านนามอน
ที่ตำบลหนองสโหนที่อำเภอเมืองเพชรชบุรีนะคะ

ชาวบ้านในพื้นที่เขาใช้ข้ามไปข้ามมาระหว่างชุมชน
กลับเข้าไปในตลาดแล้วมันเป็นจุดที่อันตรายนะ

รวมถึงไม่มีเครื่องกั้นทางรถไฟด้วย
และบนทางรถไฟเนี่ยนะคะก็พบรถไฟขบวนที่ หนึ่งเจ็ดสี่ กรุงเทพยะลาจอดอยู่บนราง ห่างจากจุดเกิดเหตุสัก ห้าสิบ เมตร
ก็บริเวณไหลทางเนี่ยไปเจอรถกระบะฟอร์ดสี่ประตูพลิกตะแคงอยู่หน้ารถรวมถึงประตูด้านหน้าซ้ายเนี่ยมีรอยถูกชนแบบนี้ค่ะ พังเสียหายนะคะ
ตรวจสอบในรถกระบะเนี่ยมีผู้เสียชีวิตสองศพก็คือชายหนึ่งหญิงหนึ่ง
เจ้าหน้าที่ก็ใช้เครื่องตัดถ่างนำร่างผู้เสียชีวิตออกมา คือนายมานะทับแก้วหรือว่าทนายเอ
ซึ่งเป็นรองประธานสภาทนายความจังหวัดเพชรชบุรีอายุ สี่สิบสาม ปีนะคะ
ผู้เสียชีวิตอีกหนึ่งศพคือนางสาววาสนาเหมาะดีอายุ สี่สิบเอ็ด ปี เขาเป็นสามีภรรยากันค่ะ
ส่วนรถไฟหลังจากเกิดเหตุแล้วเนี่ยก็ต้องหยุดเดินรถประมาณ สี่สิบ นาที หลังจากนั้นก็เดินทางต่อนะคะ
และจากการสอบถามก็ทราบว่าตอนที่เกิดเหตุนายมานะเนี่ยขับรถกระบะคันนี้ออกมาจากบ้าน แล้วบ้านก็อยู่ไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุนะคะ
ห่างกันประมาณสามร้อยเมตรเองจะไปส่งภรรยาขึ้นรถโดยสารไปทำงานที่สมุทรสงครามและพอมาถึงจุดตรงนี้มันไม่มีแผงกั้นด้วยแล้วเป็นบริเวณที่เป็นเนินสูงมองไม่เห็นรถไฟก็เลยพอขับมาปั๊บก็เลยทำให้รถไฟเนี่ยชนซึ่งรถไฟมุ่งหน้ามาจากยะลากำลังจะเข้าสถานีเพชรบุรีแล้วทำให้รถกระบะพลิกคว่ำจนมีผู้เสียชีวิต